ไปดูกันที่วันดีกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับวันคล้ายวันเกิดของพี่เปิ้ลนาคอน
ปกติจะเจอแกอยู่ตามบึง
ดิฉันเจอบ่อยมากอยู่ตามบึงเจสสกี

แล้วก็วันคล้ายวันเกิดเขาพี่เปิ้ลด้วยความว่าเป็นคนใจดีใช่ไหมคะ
คราวนี้วันเกิดทั้งทีก็เลยขอทำอะไรดีกันหน่อย
บริจาคอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับพี่เปิ้ลนาคอนค่ะ
มาคราวนี้ยกกันเป็นแบบแพ็คครอบครัวเลยนะคะ

มอบให้กับสถาบันบำราชนราดูน
เอาไว้ใช้สำหรับในทางการแพทย์นี่แหละ
เพื่อทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคภายในห้องทำงาน
ห้องผู้ป่วยแล้วก็พื้นที่ด้านนอกห้องด้วย
รวมไปถึงใช้ฉีดพ่นทางเดิน
เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองจ้า

ทุกอย่างพื้นทุกอย่างของหมอของพยาบาลได้หมด
ถือโอกาสมามอบให้กับแพทย์พยาบาล

แล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะค่อยทยอยไป
กับโรงพยาบาลอื่นๆด้วยนะครับ
ก็อยากจะให้แพทย์และพยาบาลทุกคนนะฮะ

นะฮะ หยุดเชื้อหยุดอยู่บ้าน

เพื่อชาตินะฮะและเพื่อตัวเอง

เพื่อประเทศไทยครับสู้ครับ
ใจดีจังเลยค่ะคุณพ่อเวริกูธค่ะ
ใช่แล้วนะก็ได้เห็นน้ำจิตน้ำใจ
ของคนในวงการบันเทิงในช่วงนี้กันเยอะนะคะ